ครับคือถ้าเป็นเรื่องเฉพาะหน้าเนี่ยฮะตอนนี้ตอนนี้อยู่ในโหมดดับไฟ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงคนที่อยู่หน้างานเนี่ยอันนี้เหนื่อยมากหนักมาก
คนที่สู้กับไฟนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างครับ
ตั้งแต่เรื่องอาหารแห้งเครื่องดื่มรองเท้า เครื่องอุปกรณ์ดับไฟทั้งหลายนะฮะ
อันนี้เป็นเป็นอันแรกพวกแมสพวกอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอันนี้เฉพาะหน้าเฉพาะหน้านะครับ
แต่ว่าอื่นเนี่ยผมคิดว่าเรื่องสำคัญคือเรื่องความเข้าใจด้วยครับ
ความเข้าใจและกำลังใจในการที่จะสับสนุนเพราะว่ามันมีช่องว่าง
ทางความคิดช่องว่างทางความรู้หลายเรื่องนะฮะที่มันซับซ้อนนิดหน่อยนะฮะ
ในเรื่องเรื่องป่าโดยเฉพาะเขตป่าอุทยาน
อะไรที่พอจะเล่าสู่กันฟังได้บ้างคะ
เพราะว่าคือคือเรามองว่าตอนนี้สถานการณ์ของไฟป่าทั้งหมด
เท่าที่เราดูจากดาวเทียมทั้งหมดนะฮะในเขตเชียงใหม่เนี่ย แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเกิดขึ้นในเขตป่าอนุรักษ์
ค่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นมันสะท้อนอันหนึ่งซึ่งอันนี้เป็นกรณีพิเศษเพราะว่าปีอื่นๆเนี่ยมันจะค่อนข้างกระจายตัวนะฮะ เพราะฉะนั้น ค่ะ
เข้าใจว่าเราวิเคราะห์กันว่ามันมาจากความขัดแย้งในพื้นที่โดยเฉพาะหลักเลยเนี่ย
คือความขัดแย้งผมผมเรียกว่าไฟความขัดแย้งที่มันสั่งสมมายาวนาน
ระหว่างพี่น้องชาวบ้านกับเจ้าหน้าที่ของ อุทยานกับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
ถ้าพูดกันแบบตรงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นประเด็นหลัก
อื่นอาจจะเป็นประเด็นรองเช่นบางก็ได้ยินกระแสข่าวประมาณว่า
เป็นเรื่องภายใน กันเองกับอีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องความขัดแย้งทางการเมืองอะไรอย่างนี้

โอ้โหเดี๋ยวถามต่อไม่ถูกเดี๋ยวก่อนนะคะเอา
เอากรณีแรกก่อนที่ที่น่าจะมีน่าจะมีประเด็น
คือมีความขัดแย้งอะไรคะที่เอาเอาเจ้าที่สบายใจจะเล่าได้นะคะ
ความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านกับทางทางเจ้าที่อนุรักษ์คืออย่างนี้
จริงแล้วเขตป่าอนุรักษ์เนี่ยมันทับที่ชาวบ้านมานานแล้ว

เขาประกาศอุทยานเนี่ยปีกฎหมายอุทยานออกปีสองพันห้าร้อยสี่ใช่ไหมฮะ
เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า สองพันห้าร้อยสาม เขตกฎหมายป่าสงวน
นี่ก็สองพันห้าร้อยเจ็ดอย่างเงี้ยฮะแต่ทั้งหมดเนี่ยมันถูกมันทับไปในชุมชนที่เขาอยู่กันมาก่อน
ทีนี้มันก็เป็นปัญหาตั้งแต่ต้นแล้วว่าชุมชนกลายเป็นคนผิดกฎหมาย
โดยเฉพาะในเขตป่านุรักษ์ในกฎหมายมันเข้มมาก
คุณใบไม้ใบเดียวคุณก็ถูกจับแล้วอะ
มันบรรยากาศมันเป็นบรรยากาศแมวไล่จับหนูบรรยากาศทะเลาะกันมาโดยตลอดนะฮะ
มาซ้อนกับช่วงหลังก็ขยายเขตอุทยานอีก ขยายเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอีก
ทวงคืนผืนป่าอีกอะไรอย่างนี้ครับ
มันซับซ้อนทับซ้อนลงไปมานานมาก
จนกระทั่งผมคิดว่ามันเป็นการปะทุหรือว่าหนองแตกครับ
อันนี้นี่มองผมมองแบบแบบภาพรวมนะภาพรวมนะค่ะ
ภาพรวมนะครับเพราะว่าเราดูแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องไฟมันมาจากคนทั้งนั้น
ทีนี้เอางี้นะคะฉันขอ ขอ ประเด็นทิ้งท้ายไว้ว่า
ถ้าสมมุติเราจะตามเรื่องของสาเหตุที่เกิดขึ้นในรอบนี้
ในป่าดอยสุเทพซึ่งมาอยู่ในเขตอนุรักษ์เนี่ยนะคะ
คำถามคือนักข่าวนอกพื้นที่อย่างดิฉันเนี่ยควรจะไปตามประเด็นไหนเป็นประเด็นแรกคะ
ผมคิดว่าทาง วัดราชเทพเนี่ยก็คงเป็นประเด็นนี้แหละครับ
คือ พอ เอ่อป่าผมเรียกอย่างนี้แล้วกันว่าป่า มีเจ้าของนะฮะ เข้าใจค่ะ
ของคือความเป็นเจ้าของเนี่ยอยู่ที่เจ้าหน้าที่เป็นหลัก
แล้วก็ชาวบ้านไม่มีความรู้สึกเป็นเจ้าของนะฮะ
แล้วก็เพราะฉะนั้นการเผาเนี่ยมันจะเป็นการเผาลักษณะเผาออก

กรณีล่าสุดเนี่ยคือใครมีสวนอยู่ก็ต้องเผาออกไป
ไม่งั้นก็ไฟก็จะเข้าสวนตัวเองใช่ไหมครับ
คือมันไม่ได้มีระบบความร่วมมือ
ไม่ได้มีระบบการบริหารจัดการร่วมกันระหว่างชุมชนกับเจ้าหน้าที่เนี่ย

เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างแยกกัน
ผมว่ามันเปราะบางมากที่จะเกิดขึ้นในตลอดเวลา
ป่าผลัดใบบ้างป่าดิบด้วยเนี่ยปกติพอถึงเขตป่าดิบเนี่ยมันจะหยุด

คุณชัชวานค่ะเนื่องจากเวลารายการเราจำกัดเอง
ต้องขออภัยแต่เดี๋ยวไม่แน่เราจะขอโทรศัพท์ติดต่อไป
เพื่อได้ข้อมูลเพื่ออาจจะออกช่องทางอื่นนะคะ
ยังไงเบื้องต้นนะตอนนี้รายการสดขอบคุณก่อนนะคะ
ครับผม สวัสดีค่ะ